ดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าและเรื่องของวัคซีนกันบ้างนะครับ

จำนวนหนึ่งล้านแปดแสนโดสเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วจำนวนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นล็อตที่จะกระจายไปยังจังหวัดต่าง
เพื่อให้พร้อมฉีดวัคซีนครั้งใหญ่ของประเทศไทยเจ็ดมิถุนายนนี้

โดยทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
โดยนายอนุทินบอกนะคะว่ายังมีอีกหลายล็อต
ที่จะทยอยส่งให้กับกระทรวงสาธารณสุข
ครบตามจำนวนที่มีการตกลงกันไว้
แล้วจากนี้ก็จะมีการกระจายวัคซีนแต่ละพื้นที่ตามจำนวนที่เหมาะสม
คือจะใช้สูตรในการคิดคำนวณเนี่ย
เป็นสูตรที่กรมควบคุมโรคกำหนดไว้
คือจำนวนประชากรที่ต้องการ
แล้วก็เอามาคิดกับความรุนแรงของการระบาด
บางจังหวัดอาจจะได้มากบางจังหวัดอาจจะได้น้อย
อันนี้แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่นะคะ
ทีนี้มันก็มีอีกประเด็นนึงที่ถามคุณอนุทิน
ว่าเรื่องของการเลื่อนฉีดวัคซีนล่ะ
คุณอนุทินบอกแบบนี้นะคะว่าไม่เป็นความจริง
แล้วเวลาข่าวที่ออกไปเนี่ยบางทีข่าวมันออกไปเร็ว

ก็จะฉีดวัคซีนให้กับคนไทยทุกคน
ตามกำหนดที่วางไว้ไม่เลื่อนแน่นอน
ขอให้คนไทยเข้าใจนะคะ
เอาวัคซีนมาหารจำนวนจังหวัด
เอาจังหวัดมาเทียบอัตราส่วนประชากร
แล้วก็เอาสถานการณ์การระบาดในแต่ละจังหวัด
จะบวกขึ้นไปหรือจะลดลงมา
นี่ก็คือสิ่งที่กรมควบคุมโรค
และสบคจะเห็นพ้องต้องกัน

เพราะฉะนั้นมันไม่มีจังหวัดไหนหรอกครับ

ตอนแรกเราก็รอคอยวัคซีนอยู่นะคะ
เพราะว่าคุณอนุทินก็บอกว่าจะเข้ามาในเดือนมิถุนายน
แต่ว่าไม่ได้ระบุวันนะคะ

ก็บอกว่าขอให้ความมั่นใจ

มิถุนายนเป็นต้นไปจะส่งไปจนครบหกสิบเอ็ดล้านโดส
ตามที่มีการทำข้อตกลงกันไว้
แล้วก็ให้ความมั่นใจเรื่องของคุณภาพนะคะ
เพราะว่ามีการตรวจสอบวัคซีนทุกโดส

แล้วก็ส่งมอบให้กับกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ส่วนทางด้านประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

แล้วก็จะมีการจัดส่งอีกหลายล็อต
แล้วแต่จำนวนวัคซีนที่เข้ามาแต่ละรอบ
ตลอดเดือนมิถุนายนก็จะมีประมาณหกล้านโดสนะคะ
สำหรับการรอการฉีดในรอบแรกวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้
แต่ว่าวัคซีนมันมาแค่ล้านกว่าโดส
ก็ต้องดูว่าการจัดสรรให้แต่ละจังหวัดจะเป็นอย่างไรนะครับ
อย่างเชียงใหม่เขาบอกเขาติดปัญหาเหมือนกัน
เพราะว่าคนจองรับฉีดวัคซีนเยอะ
แต่ทีนี้ได้รับการจัดสรรวัคซีนมา
ไม่เท่ากับจำนวนที่คนจองนะครับ

ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ก็บอกว่าการฉีดวัคซีนที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่ตอนแรกจะคิกออฟกันในวันที่เจ็ดมิถุนายน
พร้อมกับทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ปรากฏว่าจังหวัดเชียงใหม่มียอดการจองฉีดวัคซีน

แต่ในช่วงนี้เกิดการติดขัดเล็กน้อย
เนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนระบบการบริหารจัดการวัคซีน
ทำให้วัคซีนในช่วงแรกจัดส่งมาไม่ทัน

ก็เลยต้องขออภัยผู้ที่จองคิวฉีดวัคซีน
ไว้ในทุกโรงพยาบาลในช่วงสัปดาห์แรก
คือวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้

มีความจำเป็นที่จะต้องถูกเลื่อนนะ
เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อน
โดยคิวที่จองไว้จะนำไปรวบรวมอีกครั้ง

แล้วก็เมื่อวัคซีนได้รับการจัดสรรมาเพียงพอ
ทางโรงพยาบาลจะโทรนัดหมาย
ให้ท่านเข้ามารับการฉีดวัคซีนทันที
โดยเฉพาะคนที่จองผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะฮะ
ซึ่งจะถูกนำมาจัดเป็นคิวแรกในการฉีดนะครับ

ยังสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์กำแปงเวียง
คือกำแพงเมืองของจังหวัดได้ตลอดเวลา
เพราะว่าเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์เฉพาะของจังหวัดด้วยนะครับ

บอกว่าวัคซีนมันจัดสรรมาไม่ทันเหมือนกัน

ลำปางคุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้
เขาเป็นจังหวัดที่มีการลงทะเบียนหมอพร้อมมากที่สุด

ใช่ผู้ว่านโรงศักดิ์ไงผู้ว่าหมูป่า
ถูกต้องค่ะแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดคุณสืบสกุลดูสิ
ประกาศจังหวัดลำปางประกาศยกเลิกการนัดหมาย

ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาได้น้อยกว่าที่คาดไว้
อย่างละ สามพันหกร้อย โดสเท่านั้นค่ะ
มากนะใช่ค่ะดังนั้นคนที่ลงทะเบียนเนี่ย

รอให้เจ้าหน้าที่นัดหมายใหม่อีกรอบนึง
ว่าเดี๋ยวจะให้เข้ามาฉีดวันไหน

ยังคงเป็นวันที่เจ็ดมิถุนายนเหมือนเดิม

เพราะว่าได้วัคซีนมันน้อยนะฮะ
ใช่ค่ะเหมือนกันกับที่โรงพยาบาลหัวหินค่ะ
คุณผู้ชมต้องออกมาขอยกเลิกคิว

เพราะว่าที่หัวหินได้รับการจัดสรรวัคซีนมา
ที่โรงพยาบาลหัวหินเก้าร้อยสามสิบโดส
คือจำนวนคนที่ลงทะเบียนเอาไว้
ว่าจะรับวัคซีนรอบแรกคือระหว่าง เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายน
เขาลงทะเบียนกัน ห้าพันแปดร้อย คนนะ
แต่ว่ามีวัคซีนอยู่ เก้าร้อยสามสิบ โดส
ก็เลยทำให้วัคซีนไม่พอกับจำนวนคนที่เขาลงทะเบียนเอาไว้
แล้วก็โรงพยาบาลก็เลยกำหนดฉีดวัคซีนรอบแรก
ให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนเอาไว้ในวันที่เจ็ดมิถุนาเนี่ย
รอบเก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้า
ใครที่เลือกสถานที่ฉีดที่โรงพยาบาลหัวหินตึกสีส้มแล้วก็ตึกสีเหลือง
รวมถึงโรงพยาบาลหัวหินสามเท่านั้น
ซึ่งจะได้รับการฉีดวัคซีนในรอบแรกนะคะ
คือเขายุบรวมสถานที่ให้มาฉีดในวันที่ เจ็ด มิถุนายน
ที่โรงพยาบาลหัวหินตึกส้มแล้วก็ตึกเหลือง
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็น
ส่วนคนอื่นที่นัดหมายนอกเหนือจากที่ดิฉันบอกไป
โรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะขอยกเลิกไปก่อนครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราได้วัคซีนเพิ่มมาอีกเมื่อไหร่เนี่ย
จะรีบติดต่อแจ้งประชาชนที่ลงทะเบียนเอาไว้ทันทีเลยนะคะ
แม้ตอนนี้แต่ละจังหวัดก็เริ่มรวนพอสมควรแล้วนะฮะ
เมื่อความหวังจะได้รับวัคซีน
กับปริมาณและจำนวนวัคซีน ไม่สมดุลกัน มันไม่เท่ากัน

ว่าใครโดนเลื่อนบ้างเราอยากอ่านข้อความคุณผู้ชมนะ